คะคนดีเนี่ยคนทำดีต้องชื่นชมเรื่องราวต่อไปนี้ก็เหมือนกันค่ะ
เด็กปั๊มนะคะทำดีจริงมีลูกค้าไปเติมน้ำมันแล้วหยิบแบงค์ผิดให้
เขาเติมสองร้อยแต่ว่าส่งเงินไปให้ในหนึ่งพันกับหนึ่งร้อยบาทคือมองแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยนั่นเองค่ะ
เด็กปั๊มเห็นก็เลยนำไปคืนให้กับลูกค้าคนนี้
ก็เกิดเป็นความประทับใจขึ้น
เรื่องราวนี้ค่ะถูกแชร์ลงในโลกโซเชียล
เขาโพสต์เรื่องราวโพสต์ภาพเด็กปั๊มคนนี้ค่ะ

ขยันซื่อสัตว์ต่อลูกค้าต่อหน้าที่และงานที่ตัวเองทำ
เติมน้ำมันไปสองร้อยเผลอหยิบแบงค์พันกับแบงค์ร้อย
ส่งให้พนักงานโดยไม่ได้เอกใจ
สักพักพนักงานเดินมาบอกพี่ครับพี่ให้มาเกินครับ
พูดอะไรไม่ออกได้แต่ขอบคุณ

ทีมข่าวติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์ค่ะ
คือนายเดชตาสิทธิ์เขาเล่าบอกว่า
วันนั้นเนี่ยเขาไปทำธุระที่อำเภอวาปีปฐุม
ระหว่างแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.
ก็จ่ายเงินไปก็ไม่ได้เอกใจอะไรล่ะค่ะ
มารู้ว่าบีบหยิบแบงค์ผิดตอนที่พนักงานเดินเอาเงินมาคืน
ตอนนั้นเขาบอกว่ารู้สึกขอบคุณเด็กปั๊มคนนี้มาก
เพราะช่วงโควิดต้องใช้เงินต้องประหยัดคุ้มค่า
แม้เงินเท่านี้อาจไม่มากแต่หากหายไปเนี่ยก็คงลำบากเหมือนกัน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปปั๊มน้ำมันในระบุที่ระบุที่ระบุเอาไว้ในโพสต์นะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนสายร้อยเอ็ดวาปีปฐุมอยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ไปเจอนายกิติศักดิ์สิงสนั่นอายุสามสิบสองปี
พนักงานปั๊มน้ำมันที่ถูกโพสต์ถึงเนี่ยค่ะเนี่ยคนนี้
เขาบอกว่าที่เขาตัดสินใจเอาเงินไปคืนลูกค้าเนี่ยนะคะ
เพราะนึกถึงคิดถึงใจเขาใจเรา
หากเป็นตัวเราเองบ้างจ่ายเงินเกินไปแล้วไม่ได้คืนเนี่ยก็คงจะลำบาก
เขาก็เลยคิดว่าต้องรีบเอาไปคืนเพราะเงินเก้าร้อยบาท
สำหรับบางคนอาจไม่มากแต่บางคนที่มีฐานะยากจน
เงินเท่านี้อาจต่อชีวิตคนได้ทั้งครอบครัว
มันมืดนะครับในในรถน่าจะมืด
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ไม่คิดจะเอาตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ
ก็เราไปคืนลูกค้าเพราะมันไม่ใช่ของเรา